พาไปดูที่โรงเรียนที่จังหวัดตากเมื่อเช้า หน่อยครับ ครับ
บรรยากาศมันอู้ชุนละมุนชุนละเกทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองทั้งครู
คือเราเคยได้ยินว่าจับปูใส่กระด้ง
แต่คราวนี้เป็นการจับควายใส่เข้าไปให้มันอยู่ในรั้ว
เพราะว่าควายมันตกมาจากรถบรรทุกคุณ
แล้วมันตะเลิศมันตกใจมันวิ่งเข้าไปในโรงเรียนนะคะ

แล้วเนี่ยอันนี้คือตอนที่มันสงบประมาณนึงแล้วนะ
แล้วดูสิ เขาพยายามที่จะเอาเชือกเนี่ยไปมัด

แล้วก็เอามาล้อมรั้วไว้แต่มันไม่ได้ง่าย

ตื่นเต้นละงานนี้
ความวุ่นวายอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีนะคะ

เจ้าควายตัวนี้เป็นควายเพศผู้

คือมันหลุดลงมาจากรถบรรทุกควาย
แล้วรถนี้กำลังจะลำเลียงส่งควายไปต่างจังหวัด
จู่มันสะบัดเชือกจนขาดแรงมันดีอะ
แล้วตกลงมาวิ่งไปหน้าโรงเรียน
ทีนี้ค่ะเด็กเอ้ยผู้ปกครองเอ้ยคุณครู
ก็ตกอกตกใจกู้ภัยจะไปล้อมจับ
เด็กที่เกาะรั้วดูเขาก็ตื่นเต้นนะ
จริงเขาไม่ได้กลัวหรอกแต่เขาสนุกสนาน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะทำเชือกเป็นบ่วงคล้อง

แล้วก็วิ่งตะเลิศออกถนนไปอีกเกือบ

แล้วหลังจากนั้นมันก็วิ่งเข้าไปในสนามกีฬา
สมเด็จพระนเรสวนมหาราช

ให้มันเข้ารั้วแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ

เฝ้าเจ้าควายเอาไว้เลยห้ามให้มันไปไหน
หลังจากนี้ก็มีการประสานเจ้าของควายให้มาจับตัวไป

เพราะว่าไม่รู้ไงว่ามันจะตะเลิศออกไปไหนอีกหรือเปล่า
หรือว่าไปทำร้ายคนในชุมชนนี่ไปเล่นฟุตบอลเหรอคะ
ไปเล่นกีฬากับเด็กหรือเปล่านะฮะ